เราไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งมานะครับ
หลังจากที่เห็นเธอได้โพสต์ภาพของตัวเธอเอง
แล้วบอกว่าเธอเนี่ยถูกอดีตแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายจนแบบสะบักสบอมเลยอะนะ
หญิงสาวคนนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
อันนี้คือภาพที่เราไปคุยด้วย
เห็นไหม ช่วงแรกแรกอะที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ใช่
คือมันหนักมากคือตอนนี้เหมือนแผลเริ่มดีขึ้นนิดหน่อย

ถ้าจะมีผู้ชายสักคนหนึ่งที่ทำร้ายแฟนตัวเองขนาดนี้เนี่ย

ไม่อยากฟังเหตุผลเลยนะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะฟังขึ้นอะ

ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขา ใช่
คือเป็นพ่อเป็นแม่ยังทำร้ายลูกไม่ได้ใช่ไหม
นี่เป็นแฟนกันเนี่ยนี่ครับ

อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ หน้าตานี่ปูดบวมหมดนะครับ
หน้าผากนี่ก็ปิดด้วยผ้าก๊อสนะฮะที่คอก็มีลักษณะถูกขวนแดงช้ำไปหมดนะครับ
แล้วเธอก็บอกด้วยข้อความในเฟซบุ๊กมีใจความบอกว่าเกลียดที่สุด
คือผู้ชายที่ชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิงคบกันมาหนึ่งปีหกเดือน
โดนทำร้ายร่างกายหลายครั้งแต่ไม่หนักเท่าครั้งนี้
ทนเพราะนึกถึงหนี้ที่ยืมไป คำพูดจาวาดฝันว่าจะได้เงินคืน
แต่จากนี้ไปจะไม่ทนกับคนแบบนี้อีกแล้วนี่ฮะ
แล้วเธอก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับเธอนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าจบกันนะจบกันตั้งแต่วันที่สิบห้าตอนตีห้า
คงหมายถึงสิบห้าเมษายนแล้วก็ฝากบอกคนที่คอยส่งข่าวให้กับผู้ชายคนนั้นด้วยว่า
เลิกไปบอกคนอื่นสักทีว่าเธอคือเมียของเขาเพราะความจริงแล้วเป็นแค่แฟนกัน
และจากนี้ไปไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนี่นะฮะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกทำร้ายแต่ว่าผู้ชายเนี่ยยืมเงินเธอไป
เธอก็หวังว่าทนอยู่ทนอยู่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาคืน
เดี๋ยวจะหาเงินมาคืนสุดท้ายโดนรอบนี้เข้าไปไม่เอาแล้ว
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับหญิงสาวคนนี้นะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับทุกผู้ชมครับ ก็ ชื่อคุณเนยก็แล้วกัน
เธออายุสามสิบเอ็ดปีนะครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สิบสี่เมษายน
วันนั้นเธอไปนั่งดื่มสุรากับเพื่อนนะแล้วก็ตัวแฟนอดีตแฟนของเธอด้วย
อยู่กันสี่คนนะมีตัวเธอนะมีผู้ชายที่ทำร้ายเธอที่เป็นอดีตแฟนเนี่ย
แล้วก็มีเพื่อนของเธอชื่อเจนเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับ
แล้วก็แฟนของเจนแฟนนุ่มของเจนรวมเป็นสี่คน
คืนวันที่สิบสี่เมษายนไปนั่งดื่มเหล้ากันที่บ้านของเจน
อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองนครสวรรค์
ก็ดื่มกินกันถึงสี่ทุ่มเจนกับแฟนนี่ก็ขอตัวไปนอนก่อน
บอกไม่ไหวแล้วนะก็เหลือเธอกับนายศเนี่ยแฟนนุ่มเนี่ยนั่งดื่มต่อสองคนนะ
ก็อยู่ต่อจนตีสี่ให้ถึงเช้ามืดเคอร์ฟิลล์พ้นเวลาเคอร์ฟิลล์นะครับ
ตอนนั้นเธอบอกว่า อดีตแฟนนุ่มของเธอเนี่ย
ก็เหมือนกับกินไปโวยวายไปหาเรื่องทะเลาะไป
โดยเฉพาะการพูดถึงเรื่องแฟนเก่าของเธอ
ส่วนเธอก็พยายามนั่งนิ่งเงียบนะครับ จนตีสี่พ้นเวลาเคอร์ฟิลล์แล้ว
เธอก็ พาแฟนกลับห้องพักนะฮะนายวรดรเนี่ยเป็นห้องของเธอเองนะ
เธอก็พากลับไปที่ห้องทีนี้พอไปถึงขับรถไปถึงปุ๊บ
ปรากฏว่าพอขึ้นมาที่ห้องจะถึงห้องอยู่แล้ว
ลืมดับเครื่องรถยนต์ ก็สงสัยคงจะมงจะเมาอะไรกันด้วยเลย
ดับเครื่องรถยนต์ก็เลยเถียงกันว่าเออใครจะลงไปดับเครื่องรถยนต์
สุดท้ายนายวรดรเป็นฝ่ายที่เดินลงไปที่รถเพื่อไปดับเครื่องรถยนต์
เธอก็เข้ามาในห้องแล้วทีนี้ก็เห็นเงียบไป
เธอก็คิดว่าเออสงสัยนอนหลับในรถแล้วมั้ง
เธอก็ล็อกห้องแล้วก็คล้องกุญแจอีกชั้นหนึ่งนะ
ปกติเธอจะมีกุญแจสองชั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วเธอก็เข้าไปอาบน้ำ
พอเข้าไปอาบน้ำเธอได้ยินเสียงนายวรดรโวยวายอยู่หน้าห้อง
แล้วก็เปิดประตูเข้ามา อันนี้ห้องของเธอนะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอแปลกใจมาก
นี่แสดงว่านายวรดรแอบปั๊มกุญแจห้องของเธอไว้ ซึ่งไม่รู้ว่าเอาไปปั๊มเมื่อไหร่
แต่สุดท้ายก็เข้าไม่ได้เพราะเธอล็อกสองชั้นมันมีกุญแจอีกชั้นหนึ่ง
จังหวะนั้นอดีตแฟนนุ่มเธอถีบประตูเข้ามาเลยฮะถีบประตูพังกุญแจเข้ามาเลย
แล้วทีนี้ตอนที่เข้ามาเนี่ยปรากฏว่าเธอคุยโทรศัพท์อยู่พอดี
เธอกำลังคุยโทรศัพท์มือถืออยู่พอดี นายวรดรก็เข้ามาหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอ
แล้วก็เครื่องทิ้งแล้วก็ผลักเธอจนล้มไปอยู่บนเตียง
แล้วก็ขึ้นมาขึ้นคร่อมนะแล้วก็ใช้ลำโพงบลูทูธที่อยู่ในห้องเนี่ย
คว้ามาแล้วกระหน่ำตีเธอที่ใบหน้าอย่างไม่ยั้งบีบคอด้วยนะ
จนเธอเนี่ยหมดสติไปเลยก็ดูฮะสภาพเนี่ยฮะหน้าตาเธอเนี่ย
พอทำร้ายเธอเสร็จนะครับเธอหมดสติไปนะครับ
ขึ้นรถขับไปโรงพยาบาล เธอก็รู้สึกตัวขึ้นมานะฮะแต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะ คุณเขมสอนท่านผู้ชม

หน้าผากเองก็ห้าเข็มนะใบหน้าบวมทั้งใบหน้าที่ลำคอที่หน้าอกด้านขวานี่ก็ถูกทำร้ายจนมีร่องรอยฟกช้ำหลังมือ
ทั้งสองข้างเนี่ยต้นขาขวาเนี่ยช้ำหมด ถูกทุบถูกตีถูกฟาดด้วยลำโพงบลูทูธ แล้วก็รักษา
ตัวอยู่ในโรงพยาบาลสองสัปดาห์ ภาพจำสุดท้ายก็คือเห็นเขาถือลำโพงบลูทูธอยู่ที่มือแล้วเขาก็ขึ้นมา
เราเขาก็มาตีตีเราเราก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว จนเรามีสติเราลุกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มาใส่ใส่
เสื้อผ้าเพื่อที่จะออกมาหาคนช่วย แต่ก็ไม่มีใครช่วยค่ะก็ไม่มีใครเขาอยากจะ
ยุ่งอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าหนูกับแฟนอะทะเลาะกันบ่อยครั้งมีปากมีเสียงกันตลอด
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงชินหูแต่แบบครั้งนี้มันหนักเกินไปอะค่ะเรา
เราเกือบตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบเอาชีวิตไม่รอดตอนหลับตาตอนจะนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ตลอดนึกนึกภาพที่เขาแบบขึ้นมาคล่อมเราเขา
กระหน่ำตีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันกลัวกลัวแบบเหมือนเรายังไม่หมดห่วงเรายังไม่อยากตายด้วยล่ะค่ะ
ใช่ มันหนักมากค่ะ แต่เขากลับไปพูดกับคนอื่นว่าเนยเป็น
อะไรไม่มาก พูดแบบนี้เลยเนยเลยแบบตัดสินใจที่ที่ออกมาโพสต์แบบนี้ว่า
ให้ทุกคนช่วยดูว่าที่เขาทำเนี่ยมันหนักหรือว่ามันไม่หนักอย่างที่เขาพูดอย่างนี้ค่ะ
เธอบอกว่าอยากให้เป็นอุทา
หรณ์เลย ใครถูก แฟน

เขาก็ขับรถกลับบ้านพักไป
จังหวะนั้นพอเห็นว่าขับรถกลับบ้านกันไปแล้ว
เธอก็โทรไปถามว่าเออเป็นยังไงบ้างถึงหรือยัง

จังหวะที่วรดรพังประตูเข้ามาแล้วเห็นเขาคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วอาจจะคิดว่าเขาคุยกับคนไหนผู้ชายคน

นั่นน่ะเขาคุยกับเจน
คือเจนเจ้าของบ้านที่ไปนั่งดื่มกินกันตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเขาโทรมาถาม
เห็นว่าขับรถกันออกไปแล้วก็เลยโทรมาถามว่า

พอโทรศัพท์ไปแล้วก็ถามว่าเออเป็นยังไงถึงไหนกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายตามมาแล้วได้ยินเสียงของคนเจ็บเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เป็นเสียงทุบตีกัน

ก่อนจะได้ยินเสียงของ
คนเจ็บเนี่ยนะก็คือเนยเนี่ยเขาตะโกนเหมือนกับบอกว่าโทรแจ้งความให้หน่อยโทรแจ้งความให้หน่อย

เธอก็รีบไป รีบไปเลยนะฮะไปดูที่ห้องพักของเนยเขา นะครับแต่ไปถึงเนี่ยไม่เจอใครแล้วนะรถ
ก็ไม่อยู่เพราะว่านายวรดรเขาก็พาไปโรงพยาบาลไงไปถึงก็ไม่เจอใครนะมารู้ตอนหลังก็คือ เนยเนี่ยถูกซ้อม

เออฝากดูแลเนยเขาด้วยนะ
พอเขากลับไปประมาณครึ่งชั่วโมงนี้ก็โทรหาพี่สาว
โทรไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ตอนนี้เขาก็วางโทรศัพท์เอาไว้ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงประตูดัง
ตอนนี้ได้ยินเสียงเขาร้องเลยว่าให้โทรแจ้งตำรวจ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนโดนต่อยหลายทีค่ะ
เขาก็เหมือนแบบว่าเขาก็พูดชื่อแฟนเขาแล้วก็บอกขอร้อง
แล้วก็เขาก็กราบแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้อีกพักนึงก็ได้ยินเสียงเหมือนเขามาหาโทรศัพท์แล้วก็
โทรศัพท์ก็เหมือนโดนคว่างแล้วก็หายไปเลย
ก็เลยรอพักนึงรอให้เช้าอีกหน่อยประมาณตีห้าก็ขี่มอไซค์ไปที่หอ
ตอนนี้ผู้ชายเขาก็โทรมาบอกว่าฝากดูแลเนยด้วยนะ
เอาไปส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลแล้ว
ก็เลยพออยู่ไปอยู่มาหันมาทะเลาะกับแฟนตัวเองวัน
มันมีเคอร์ฟิลล์ด้วยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับ
เขาก็เลยนั่งกินยาวเลยคนเดียว
คนที่เขาทำหน้าที่ดูแล หอพักที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าคนเจ็บกับแฟนนุ่มเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกันมาปีกว่าแล้วที่ห้องพักที่เนี่ยนะครับ
ก็มีปากเสียงกันบ่อยนะมีลงไม้ลงมือกันบ้าง
แต่ไม่เคยรุนแรงเท่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเช้ามืดสิบห้าเมษายน
วันเกิดเหตุทางคนดูแลที่พักเนี่ยเขายังไม่ได้มาทำงานนะครับ
แต่มีคนที่พักอยู่ห้องใกล้นะ
เขาส่งไลน์มาแจ้งว่าเนี่ยห้องนี้เขาทะเลาะกันเสียงดังมาก
พอตอนเช้ามาถึงก็พบว่า
ห้องของเนยเนี่ยประตูเนี่ยพังเสียหายหมด
ข้าวของกระจัดกระจายมีคราบเลือดอยู่เป็นจำนวนมากด้วย
แล้วก็รู้ว่าทะเลาะกันรุนแรงลงไม้ลงมือกันนะครับ
หลังเกิดเหตุนายวรดรยังไลน์มาถามข่าวนะ
ไลน์มาหาคนดูแลหอพัก
ลักษณะเหมือนกับถามว่าเออเนยเขาเป็นยังไงบ้างเขากลับมาที่ห้องหรือยัง
แต่ไม่ได้บอกเรื่องว่าทำร้ายเขาขนาดไหนไม่บอกนะ
บอกแค่ว่ามันมีลงไม้ลงมือแต่ผมไม่ได้ตั้งใจ
ว่ามีมีคนทะเลาะกันแต่น้องเขาไม่รู้ว่าห้องไหนค่ะ
มาดูก็เห็นก็มีห้องมีประตูพังเข้าของในห้องก็พัง
แล้วก็มีคราบเลือดคราบอะไรของน้อง
ก็มีค่ะมีโทรมาถามข่าวอยู่
เขาก็โทรมาถามว่าแฟนเขาเป็นไงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ถามอย่างนี้แหละเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเมานะเขาก็บอกเขาอารมณ์ชั่ววูบเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาโมโห สำหรับตัวของนายวรดรนะครับนายวรดรแก้วมณีโชติหรือนายยศวัยสามสิบ
คนก่อเหตุทำร้ายเขาจนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะเราก็พยายามติดต่อสอบถาม จะได้ฟังว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ยังติดต่อไม่ได้นะ
แต่มีน้องสาวของเขานะครับที่เราสอบถามทางโทรศัพท์นะครับบอกว่าติดต่อกับนายวรดรพี่ชายได้แล้ว
แต่ว่าติดต่อได้ทางไลน์นะซึ่งพี่ชายบอกว่าได้ลงมือทำร้ายร่างกาย อดีตแฟนสาวจริงและพร้อมจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ไม่ได้หนีวรดรเขาบอกเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ เพียงแต่ว่าเขาเก็บตัวอยู่ รอหมายเรียกของตำรวจ อ่า เอ้า หนูก็แค่ติดต่อทางไลน์เฉยพอหนูเห็นข่าวหนูก็เลยโทรว่าอืมอะไรยังไงกันก็ไม่ได้

พนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์บอกว่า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

นึงเนี่ยให้ไปดาวน์รถยนต์ให้แต่ไม่ยอมคืนเรื่องนี้คนเจ็บ
เขาก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานไว้แล้วเหมือนกัน
ค่ะนี่ฮะติดหนี้เขาไว้สามหมื่นห้าทำร้ายเขาบาดเจ็บ
อีกนะครับซึ่งนางสาวปิยนุษย์บอกว่าหลังจากนี้ยังไงก็ไม่
กลับไปคืนดีไม่ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเดี๋ยวถูกทำร้ายร่างกาย
อีกทุกวันนี้ยังหวาดภาวะอยู่ว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาไหม
ก็เลยขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะซึ่งตำรวจบอก
ว่ารอแค่หลักฐานทางการแพทย์เดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มารับทราบ
ข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดี อืมนะคะ